ผู้สูงอายุเวลาจะขึ้นรถขับรถจริงเราต้องระวังนะ
ห่วงเรื่องการตัดสินใจมันไม่ฉับไวเหมือนเดิม
แล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับคุณตาอายุเจ็ดสิบแปดแล้วค่ะจะไปงานศพเพื่อนที่วัด
จังหวะที่คุณตาออกตัวรถทำไมมันเป็นแบบนี้
คะพุ่งไปนู่นปีน บันไดขึ้นศาลาเลยค่ะ ขึ้นอะไรฮะโอ้โห เก้าอี้น่ะเก้าอี้พลาสติกแดงอะเรียงซ้อนกันอยู่เขาจะตั้งจัดงานศพ แต่ว่าคุณตาเนี่ยจังหวะนี้อยู่ดีๆมันพุ่งขึ้นมาเห็นไหมคะ ทีแรกยังออกตัวปกติแล้วก็ พุ่งเข้าไปตรงครับเออเออ ครับ
อยากรู้เหมือนกันเป็นห่วงคุณตาด้วยแหละตาอายุเจ็ดสิบแปดแล้วอะค่ะ
ซึ่งคุณตาน่ะได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเนี่ยนะ
เหตุการณ์นี้ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
เกิดขึ้นที่สาราสวดศพวัดป่ายุบในอำเภอวังจันทร์ที่จังหวัดระยองค่ะ
แล้วรถโอ้โหคุณดูสิสภาพมันปีนแบบนี้ค่ะ
แถบขวาเนี่ยขึ้นไปเกยอยู่ตรงนั้นโตโยต้าคันนี้สภาพหน้ารถ
ข้างรถเกยบันไดทางขึ้นสาราท้ายโน่นติดอยู่กับเสาเห็นไหม
ทางขึ้นแล้วตรงเสามันบิ่นไปด้วยค่ะ
รวมถึงเสาค้ำหลังคามันก็เอียง
เก้าอี้พลาสติกไม่ต้องพูดถึงเลยแตกพังเสียหาย
คนขับเนี่ยคุณตาเหล็กผลกระโทกอายุเจ็ดสิบแปดปี
ยังพูดได้นี่ไงตาได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
ตาเล่าแบบนี้ค่ะตามาร่วมงานศพคนรู้จักแหละ
แต่ว่าตอนแรกตาก็ไปจอดรถตรงนู้น
แดดมันส่องลูกเอ้ยแดดส่องแล้วตาก็จะขยับรถ
ขยับเข้าที่ร่มแต่จังหวะตาสตาร์ทรถเข้าเกียร์แล้วอะ
มันเกิดอะไรขึ้นตาเพราะว่าตอนแรกที่ตาออกรถมาดูปกติ
แล้วมันเหมือนกับพุ่งแบบเร็วมากอ๋อตอนนั้นน่ะ
รองเท้ามันหลุดเข้าไปค้ำอยู่ใต้คันเร่งโอ้ยตาควบคุมรถไม่ได้เลย

เหยียบเบรกก็เหยียบไม่ได้แบบนี้ค่ะ
นี่ยังดีนะที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ

ช่วงเวลาประมาณนี้สิบเอ็ดโมงคือมันยังไม่ใกล้เวลาสวดไง
ทีนี้ตาก็บอกนะคะว่าความเสียหายต่างที่เกิดขึ้น
เก้าอี้พลาสติกเสาบันไดวัดอะไรพวกนี้
เดี๋ยวตาจะชดใช้ให้กับทางวัดทั้งหมด
ยังไงหลังจากนี้ลูกหลานอาจจะต้องดูนิดนึงค่ะ
ถ้าเกิดคุณตาจะไปไหนเอ๊ะถ้ามีเวลาพอว่างไปส่งคุณตาได้ก็ดีนะคะ

ค่ะ แล้วก็อุทาหรณ์เรื่องของในรถด้วยนะ